ถ้าฉันพูดว่านิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
พอจะเดาเส้นเรื่องออกไหมคะว่ามันเป็นยังไง

เกิดขึ้นที่อำเภอที่จตุรัสอำเภอจังหวัดชายภูมินะคะ
เป็นเหตุการณ์กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เหมือนกันเลยค่ะ

ใช่หิวแม่กลับมาจากขายผักช้าก็เลย
เนี่ยทำร้ายร่างกายแม่แล้วกระทั่งแม่เสียชีวิตนะคะ

อายุมากแล้วแก่แล้ว
อายุมากแล้วยังต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ
เลี้ยงลูกชายคนเดียวด้วยนะคะ

เกิดขึ้นที่บ้านโนนเคราะห์ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัส

หุงข้าวข้าวยังเต็มอยู่เลยมดขึ้นแล้วด้วยเนี่ย

แล้วก็มีจานกับข้าวที่ยังมีกับข้าวเหลืออยู่ในจานนะคะ
ตำรวจสพหนองบัวโคกไปควบคุมตัวลูกชาย
ที่เป็นคนทำร้ายร่างกายแม่จนกระทั่งแม่ตาย
ลูกชายชื่อว่าโกต้าเชื้อมีแรงอายุ สามสิบ ปี
นี่นะคะแล้วรู้ไหมคะว่าโกต้าตอนที่ตำรวจไปถึง
พูดจารักษณะคือวกไปวนมาพูดไม่ได้สับ
ตำรวจบอกเอออยากจะพูดอะไรก็แล้วแต่เหอะไม่เชื่อทั้งนั้นแหละนะคะ
ตอนแรกบอกว่าอ้างบอกว่าเออที่มันเป็นแบบนี้
เพราะว่ามีคนเข้ามาในบ้านแล้วจะใช้สากกระเบือค่ะ
ทุบตีตนเองกับแม่ตัวเองก็เลยทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายแม่เหรอไม่ใช่ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายแม่
ผมแค่ด่าแม่เฉยโมโหหิวที่แม่กลับมาจากขายผักช้า
แล้วก็ผมไม่ได้กินข้าวแต่ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายแม่นะ
บอกแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไปที่โรงพักแล้วกันนะคะ
สุดท้ายนำตัวนายโกต้าไปที่โรงพักนะคะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยชื่อว่าคุณยายเย็นชัยเชื้อมีแรงนะคะ
คุณแม่เนี่ยก็ท่านเองก็ตอนแรกนอนหายใจโรยรินอยู่ข้างเตียงลูกชาย
เพื่อนบ้านก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยท่านเสียชีวิตนะคะ
ท่านเสียชีวิต เรามีโอกาสไปคุยกับหลานสาวของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณทองใสอุ่นสวัสดิ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงนายโกต้าบ่นว่าหิวข้าว
แล้วก็เดินวนไปวนมาจนกระทั่งตกเย็น
คุณแม่ของนายโกต้าเนี่ยชื่อว่ายายเย็นเนี่ยกลับมา
โกต้าแกดึงแม่เข้าไปในบ้านเลย
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคล้ายกับของร่วง
แต่ตอนนั้นคุณป้าทองใสบอกว่าไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งรุ่งเช้าเพื่อนของคุณยายเนี่ย
วิ่งมาบอกบอกว่าเฮ้ยยายเย็นแกนอนหายใจรวยรินอยู่ในบ้านนะ
ไปดูหน่อยสุดท้ายไปดูค่ะ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วโทรแจ้งตำรวจด้วย
สุดท้ายคุณยายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นายโกต้าคุณผู้ชมฟังแล้วก็ดูย้อนแย้งนะ
ลองฟังดูลูกชายของนางเย็นค่ะ
ไม่ได้ทำมาหากินขอเงินแม่ใช้ไปวัน
นี่ที่บอกว่าย้อนแย้งคือแต่ดูเป็นคนนิสัยดี
พูดจาภัยร้อแต่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เออ คุณป้าทองใสบอกว่าไม่คิดว่าจะกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน

ส่วนตัวเชื่อว่าสาเหตุน่ามาจากความหิวและอาการทางประสาท
แล้วอาการทางประสาทมาจากไหนตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบประวัติ
พบว่านายโกต้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เสพยาจนป่วยทางจิตจนหลอน

มาทำร้ายร่างกายแม่แบบนี้นะคะ
ตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะคะน่ากลัวมากเห็นไหมนี่คือพิษภัยของยาเสพติดนะคะ